ที่จังหวัดชนบุรีนะคะเพลิงพักริมทาง
ปลูกติดกันปรากฏว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้
ไหม้วอดไปสามหลังค่ะ
มันรับวงจรอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือสภาพนะคะ
คือ ข้างในเนี่ยเป็นลักษณะคือทำด้วยไม้

ใช่ค่ะทั้งลักษณะการเผาไหม้ที่โหมรุนแรง
เจ้าหน้าที่ต้องระดมรถดับเพลิงสี่คันนะคะ
มาระดมฉีดน้ำใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงที่สุดแล้ว
ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะคะแต่ว่าไฟเนี่ยมันลุกไหม้ไป
เผาไปสามหลังแล้วค่ะตรงเนี้ยลักษณะคือเป็น
เพลิงพักปลูกติดกันหลายหลังนะคะ
จากการตรวจสอบทรัพย์สินที่อยู่ในเพลิงพักทั้งสามหลัง
บ้านเสียหายสักขนาดนี้ทรัพย์สินไม่เหลือนะคะใช่ค่ะทรัพย์สินข้างในไม่เหลือเลยนะคะ
การสอบถามคุณมินตราหนึ่งในผู้เช่าเพิงพักตรงนี้บอกว่า
ขณะเกิดเหตุเธอออกมาข้างนอกพอกลับมาได้ยินเสียงมีคนตะโกน
ไฟไหม้ไฟไหม้ก็เลยวิ่งมาดูพบว่าอ้าว
บ้านของเธอถูกไฟไหม้แล้วนะคะทรัพย์สินเองก็ถูกไฟไหม้
เสียหายไปหลักแสนบาท ในนั้นมีทั้งเงินมีทั้งทองคำมีทั้ง
หลวงพ่อรวยหลวงพ่อรวยนี่วัดตะโกใช่ไหมอยุธยานะคะตำรวจก็มีการถ่ายภาพเก็บไว้เป็นหลักฐานส่วนสาเหตุเบื้องต้นเหมือนเดิมค่ะสันนิษฐานไว้ก่อนว่า
เกิดมาจากไฟฟ้ารัดวงจรแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่วันนี้
พอถอพิสูจน์หลักฐานจะลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะ